ต้นกันด้วยความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่ก่อนนะครับ
ตอนนี้ตำรวจก็กำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายอยู่นะครับ
คดีที่โหดเยี่ยมเหลือเกินนะฮะนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
อ่าที่มีเศรษฐีนีท่านหนึ่งนะครับเป็นนักปฏิบัติธรรม
อืมอ่าพื้นเพลแล้วเป็นคนสมุทรปราการ มาซื้อตึกแถวอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ใช่ค่ะ
เพื่อมาทำบุญที่นี่นะครับ ติดต่อไม่ได้หลายวัน อืม
ญาติตามมาดูนะฮะปรากฏว่ากลิ่นนี่เหม็นหึงออกมา
ก็ต้องงัดกุญแจบ้านเข้าไปเพราะว่าเป็นคีย์การ์ด ค่ะ
ประตูเข้าไปพบว่าถูกฆ่ายัดอยู่ในตู้เย็น
เอาเทปกาวพันอืมที่ศีรษะเนี่ย
ก็มีถุงพลาสติกเหมือนกับถุงดำคลุมศีรษะอยู่ตั้งหลายชั้น
ครับแล้วก็ยัดเข้าไปในตู้เย็นแล้วก็โบกปูนทับ
แล้วก็ตู้เย็นเสียบปลั๊กไฟเอาไว้ด้วย แล้วก็นอนยาวไว้เลยนะ
วันนี้ตำรวจเริ่มจะต่อจิ๊กซอได้บ้างแล้วนะครับ ค่ะ
มีภาพของบุคคลต้องสงสัยต้องสงสัยนะ
บางคนก็อยากให้มาเป็นพยานมาให้ข้อมูลอืม
เพราะเป็นคนที่ใกล้ชิดอยู่กับผู้ตายค่ะนะครับ
เคยเข้านอกออกในบ้านนะครับหรือว่าบางภาพ ก็พบผู้ต้องสงสัยที่ขับรถของผู้ตายไป
ใช่ค่ะเบื้องต้นตอนนี้ค่ะผู้ต้องสงสัยอย่างน้อยคือสองคนนะคะ
แล้วก็มีผู้ชายเป็นหนึ่งในนั้นด้วยอืม
ที่มีผู้ชายตกเป็นผู้ต้องสงสัยก็เพราะว่าตั้งแต่แรกเลยที่ชาวบ้าน
เขาไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่ามีกลิ่นเหม็นออกมาจากบ้านหลังนี้ครับ
เจ้าหน้าที่เขาไปที่บ้านแล้วก็เหม็นจริงช่วงตั้งแต่สิบเจ็ดสิบแปดตุลาคมอะ
แล้วมีน้ำเหลืองไหลออกมาหน้าบ้านด้วยนะคะ โอ้โห
เจ้าหน้าที่ก็รู้มาว่าเจ้าของบ้านชอบปฏิบัติธรรมครับ
อยู่ที่วัดพระธาตุศรีจอมทองอืม
เจ้าหน้าที่ไปที่วัดไปถามพระ
พระให้เบอร์โทรศัพท์มือถือของผู้ตายมา ครับ
เจ้าหน้าที่โทรเข้าเบอร์ของโทรศัพท์มือถือของผู้ตายปรากฏว่าผู้ชายรับสาย อ๋อเหรอฮะ
แล้วผู้ชายก็บอกว่าอ๋อผู้ตายเขาไปนู่นไปปฏิบัติธรรมที่อินเดียเดี๋ยวห้าโมงเย็นมาเปิดประตูบ้านให้
สุดท้ายไม่มาแล้วก็ปิดเครื่องหนีหายไปเลยค่ะอืม
แล้วก็มีภาพเห็นผู้ชายคนนึงไปซื้อของที่ร้านขายของชำคาดว่าเหมือนกับไปซื้อถุงดำ ครับ
เอามาก่อเหตุมีภาพผู้ชายขับรถของผู้ตายที่รถของผู้ตายหายไปด้วยอะค่ะ
นั่งกันมาสองคนหนึ่งในนั้นเป็นผู้ชาย อืม ส่วนอีกคนนึงก็คือสาวธอมคนสนิท ครับ อืม
ครับ อืมที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเพราะว่ามีภาพถ่ายคู่กัน
ตอนที่ไปถวายรถตู้ให้กับทางวัดนะคะ ใช่ ตำรวจก็อยากให้มาให้ข้อมูล
เกิดอะไรขึ้นนะครับผู้ตายก็คือนางสาววันนีจิระเจริญยิ่ง
อายุห้าสิบแปดปีเป็นชาวบางพลีสมุทรปราการนะครับ
นอกจากศพที่พบในบ้านแล้วนะฮะแล้วคาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองสัปดาห์เนี่ย
สินที่หายไปก็มีบัตรเอทีเอ็มมีโทรศัพท์มือถือ
มีรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน สีขาวนะฮะกล้องวงจรปิดที่บ้าน
ถูกถอดซิมการ์ดออกทุกจุดเลย ตำรวจพุ่งเป้าไปที่เรื่องของการฆ่าชิงทรัพย์นะฮะ
อ่าตอนนี้ถ้าเอาแบบอ่าชัดเจนจริงเลยเนี่ย
ก็ยังรอผลการตรวจดีเอนเออย่างละเอียดจากทางแพทย์อยู่นะ
เพื่อยืนยันตัวบุคคลว่าเป็นผู้ตายจริงจริงค่ะอ่า
เป็นนางสาววันนี้จิระเจริญยิ่งจริงจริงนะครับ พี่ชายเป็นคน มาเจอนะฮะ
ตอนที่ติดต่อน้องสาวไม่ได้นะครับแล้วก็มาที่บ้านแล้วก็เนี่ยฮะ
ก็อย่างที่เล่าให้ฟังเห็นไหมคือต้องใส่แมสกันหมดอะ
ใช่ค่ะคือต้องให้พี่ชายมาเปิดประตูบ้านให้อย่างที่คุณภาคภูมิบอกแหละ
เพราะว่าต้องใช้คีย์การ์ดเพราะว่าพี่ชายบอกติดต่อไม่ได้
คุยกันล่าสุดคือสิบหกตุลาคมแล้วหลังจากนั้นติดต่อไม่ได้อีกเลย
แต่ระหว่างนี้ก็มีส่งไลน์ไปหาเพื่อนนะบอกจะไปเวียดนาม
ซึ่งเพื่อนก็ยังแบบเออปกติตอบเร็วมากหลังไม่ตอบ
แต่อยู่ดีตอบมาว่าจะไปเวียดนามพี่ชายก็ติดต่อไม่ได้
วันที่สิบแปดเนี่ยตอนส่งไลน์ให้เพื่อนเพื่อนบอกมีส่งไลน์มาหาเนี่ยสิบหก ตุลานะครับ
แล้วก็มาพบศพยี่สิบเจ็ดนะครับท่านผู้ชมครับถ้าไล่เรียงตามช่วงเวลาการเสียชีวิตนะ
สิบหกตุลาคมสองห้าหกสองผู้ตายส่งไลน์ไปหาเพื่อนบอกว่าจะไปเวียดนาม
แล้วก็ขาดการติดต่อไปสิบแปดตุลาคมสองห้าหกสองพี่ชายติดต่อไม่ได้
ค่ะอ่าแต่เห็นมือโผล่ออกมาใช่เป็นมือผู้ชาย
ขับไปในเส้นทางเชียงใหม่ฮอดอะ อืมทั้งกลางวันกลางคืนเดี๋ยวจะมีภาพที่
มือจะชัดกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ
แต่เหมือนกับนั่งมาสองคนนะคะ เห็นไหม อืม คือถ้ามือลักษณะแบบนี้
สวมนาฬิกาแบบนี้ ไม่น่าจะใช่มือผู้ตายอืมนี่
แต่ตามรายงานของชุดสืบสวนที่เชียงใหม่เนี่ย ชาวบ้านในพื้นที่ที่รู้จักกับผู้ตายนะฮะ
ก็คือนางสาววันนี้จิระเจริญยิ่งวัยห้าสิบแปดปี
บอกว่าผู้ตายขับรถไม่เป็นนะฮะ ก็จะมีคนขับรถประจำตัว ค่ะ
เป็นสาวธอมที่ผิวคล้ำลักษณะเหมือนผู้ชายทำหน้าที่เป็นทั้งคนขับรถ
เป็นบอดี้การ์ดประจำตัวด้วยก่อนหน้านี้สาวธอมผิวเข้มคนนี้
ก็จะพาแฟนสาวคนหนึ่งที่มีรูปร่างทวมใหญ่มาด้วยกันตลอด
ทั้งคู่รู้จักกับผู้ตายเป็นอย่างดีตำรวจกำลังติดตามตัวมาให้ข้อมูลอยู่นะฮะ
คนนี้ก็เป็นหนึ่งในในคนที่ตำรวจอยากให้มาให้ข้อมูลนะ ใช่ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีส่วนร่วมหรือไม่ร่วมอะไรยังไง
ตำรวจเขาแค่อยากมาให้ข้อมูลหน่อย เนี่ยนะครับ ค่ะ
แต่ว่าทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปครับแต่ว่าทางครอบครัวของสาวธอมบอกว่า
ธอมคนนี้เขาไปต่างประเทศค่ะอืมตอนนี้ตำรวจก็เลยบอกว่าต้องตรวจสอบเพิ่ม
ครับว่าไปต่างประเทศจริงหรือเปล่า อืมนอกจากเรื่องของรถ
บีเอ็มของผู้ตายที่มีคนเห็นขับไป ทั้งกลางวันกลางคืน
เส้นทางเชียงใหม่ฮอดในช่วง สิบหกถึงสิบแปด ตุลา ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
เนี่ยแหละครับ คือวันที่มาเปิดบ้านแล้วเจอศพถูกยัดตู้เย็น นะ
ระหว่างนี้นี่คือติดต่อไม่ได้เลยนะครับ ก็เลยคาดว่าถ้าจะถูกฆ่าแล้วยัดตู้เย็น ค่ะ
เอาไว้ในบ้านเนี่ย น่าจะเป็นช่วงสิบสามถึงยี่สิบหกตุลาคมนะ
แต่ถ้าตำรวจชนะสูตรเบื้องต้นบอกโอ้โหน่าจะสองสัปดาห์แล้วอะ อืม
สิบหกนี่ไม่น่าใช่เพราะว่ายี่สิบเจ็ดมาเปิดตู้เย็นนี่แบบอื้อหือ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วคนก็เจอน้ำเหลืองไหลมาก่อนเนี่ย ใช่ไหม
ตำรวจชุดสืบสวนยังลงพื้นที่ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดต่างนะครับ
ทุกผู้ชมครับไปเจอภาพผู้ชายคนหนึ่งที่ไป กดเอทีเอ็มนะฮะ
เอาบัตรเอทีเอ็มของผู้ตายไปกดเงินสดจากตู้เอทีเอ็มแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอฮอตจังหวัดเชียงใหม่นี่เห็นไหมฮะ ใส่กางเกงลักษณะขาสามส่วนแบบนี้
รองเท้าผ้าใบไม่ใส่ถุงเท้าอ่ามือซ้ายจะกำเงินเอาไว้ ใช่ค่ะ
รูปภัณฑ์เนี่ย ก็จะเป็นแบบที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ
ดูแล้วจะดูอ้วนอ้วนอวบหน่อยนะครับ ก็อาจจะเป็นผู้ชาย
หรือเปล่าก็ไม่รู้หรือจะเป็นธอมอันนี้ไม่รู้ไง ใช่นะครับ
ที่น่าสังเกตก็คือว่าคนร้ายดูเหมือนจะไหวตัวและรู้ว่าตู้เอทีเอ็มมีกล้องวงจรปิด
ของตู้เอทีเอ็มขณะไปกดเงินก็เลยใช้มือข้างหนึ่งปิดหน้ากล้องวงจรปิดเอาไว้
ก็เลยจับภาพใบหน้าไม่ได้ก็จะเห็นจากส่วนตรงนี้ลงมาเนี่ยนะครับ
รวมถึงตู้เอทีเอ็มในพื้นที่อื่นที่มีข้อมูลในการไปกดเงินของคนนี้
ก็จะเป็นแบบนี้หมดเลย เดี๋ยวเล่าให้ฟังเรื่องของการกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม
เพราะว่าจะเห็นเส้นทางของคนร้ายเลยนะคะครับแต่มาดูแนวทางการสืบสวนของตำรวจกันก่อนค่ะ
ก็ได้เบาะแสจากการกด เอ ที เอ็ม นี่แหละค่ะทำให้รู้ว่าคนร้ายน่าจะมีอย่างน้อยๆคือสองคน
ลักษณะการก่อเหตุคาดว่าเป็นแบบนี้นะคะ คนร้ายเข้าไปในตึกแถวที่เกิดเหตุก็คือตึกแถวของผู้ตายอะค่ะ
บริเวณประตูเข้าออกต้องใช้ระบบสแกนนิ้วปิดเปิด ทุกช่องทางแล้วก็มีการติดกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
ครับ คนร้ายบุกเข้าไป ซึ่งคาดว่าคนร้ายก็รู้ความเคลื่อนไหวของผู้ตายเป็นอย่างดี
รู้ว่าผู้ตายอยู่คนเดียวเป็นคนรวยระดับเศรษฐีอะค่ะอืม
ไม่อย่างนั้นมันจะไปกดกันได้ยังไง เผลอเผลอก็ช่วงที่ได้รหัสไปแล้วไปกดเนี่ย
ก็อาจจะยังเป็นช่วงที่ถูกทรมานอยู่ก็ได้ คาดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
ก็คือมือไพ่หลังนะคะถูกมัด เท้าก็ถูกมัด
มีถุงพลาสติกของร้านสะดวกซื้อคลุมหัวอยู่ตั้งสามสี่ชั้นนะคะ ครับ
แล้วก็พันรอบด้วยสก๊อตเทปมีผ้าขนหนูพันคอ
ยัดใส่ในตู้เย็นในลักษณะแนวนอนแบบนี้นะคะ แล้วก็โรยปูนทับเลย อืม โอ้โห
จังหวัดเชียงใหม่อืมตำรวจก็เลยตรวจสอบเส้นทาง
การหลบหนีจากกล้องวงจรปิดตามแยกต่างต่าง ทำให้พบว่าคนร้ายขับรถของผู้ตาย
ระเวนกดเงินไล่ไปเลยคุณผู้ชม ครับ
เชียงรายลำปางแล้วย้อนกลับมาเชียงใหม่อีกรอบหนึ่ง
คงจะอยากไม่ให้ผิดสังเกตหรือยังไงตระเวนกดไปเรื่อย
ตำรวจก็เลยตรวจสอบเส้นทางนี้แหละค่ะครับคนร้ายเนี่ยกดเงินที่เชียงราย
ลำปางแล้วก็ย้อนกลับมาเชียงใหม่กดจากบัญชีแรกก็คือสิบเอ็ดตุลาคม
ตามสถานที่ต่างในเชียงใหม่ก่อนนะคะครับแล้วก็ไปในต่างจังหวัด
ในบัญชีแรกเนี่ยคนร้ายได้เงินมาหนึ่งล้านสองแสนบาทเกลี้ยงบัญชีค่ะ โอ้โห
แต่อีกหนึ่งบัญชีบัญชีที่สองผู้ตายเขามีเงินอยู่สี่สิบกว่าล้านบาทนะคะ
ครับ คนร้ายก็ไล่ตระเวนกดเลย ล่าสุดเมื่อวานนี้ที่จังหวัดระยองค่ะ
ที่ได้ตรวจสอบมานะคะว่าคนร้ายกด เอ ที เอ็ม
แต่เหมือนกับว่ามีรายงานเพิ่มเติมว่าวันนี้สิบโมงเช้าคนร้ายก็ไปกดเงิน
ในบัญชีแห่งหนึ่งที่ตู้เอทีเอ็มในจังหวัดระยองคราวนี้ไปโผล่ระยอง
กดอยู่อีกเหรอ ใช่แต่เป็นหลักหมื่นอันนี้เป็นรายงานข่าวนะคะ
สรุปแล้วในบัญชีที่สองเนี่ยที่ผู้ตายมีเงินอยู่สี่สิบกว่าล้านบาท
เกลี้ยงบัญชีเลยเงินหมดเลยค่ะทั้งสองบัญชี คือบัตร เอ ที เอ็ม หรือว่าจะเป็นบัตรเงินสดที่ใช้กดออกมาได้ตามตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ย ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับเจ้าของบัตรนะว่าเขาจะให้ตั้งวงเงินไว้แบบไหน
บางคนก็บอกว่ากดได้วันละไม่เกินสามหมื่นห้าหมื่นแสนสองแสน แต่ถ้าเรามีรหัสบัตร เอ ที เอ็ม อะค่ะ
เราสามารถแก้ไขวงเงินได้ที่หน้าตู้เอทีเอ็มไงคะ อ่า ถูกต้อง แล้วคืออย่างผู้ตายเนี่ย
ตามประวัติคือเขาเป็นคนทำบุญเยอะใช่เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะเปิดวงเงินแบบ ไว้เยอะหรือเปล่า
พวกนี้มันก็เลยกดแบบออกมาได้เยอะเลยอะ ใช่ค่ะนี่คือการแกะรอยจากทางเจ้าหน้าที่ก็คือหนึ่งในหลักฐานสำคัญคือ
การที่คนร้ายไปกด เอ ที เอ็ม ไล่เรียงไปในแต่ละตู้นะคะทีนี้ค่ะเดี๋ยวให้ไปดูภาพรถของผู้ตายอะค่ะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน สีขาวอะค่ะที่หายไปด้วยนะคะก็มีภาพเนี่ยค่ะ
ที่บอกว่ามีคนยื่นมือออกไปเนี่ยทางเจ้าหน้าที่บอกว่ามือเนี้ยที่ยื่นออกไปเหมือนกับมือผู้ชาย
อืม ดังนั้นก็เลยคาดว่าหนึ่งในคนร้ายที่ก่อเหตุต้องเป็นผู้ชายเพราะว่าภาพจากตู้ เอ ที เอ็ม ที่มีกล้องวงจรปิด
เอาไว้ที่ตู้อะก็ลักษณะคล้ายผู้ชาย ภาพนี้นะคะตำรวจเขาไล่เรียงเลยค่ะ อืม
ครับ กล้องที่สี่แยกบิ๊กซีหางดงถนนเชียงใหม่ฮ่อตำบลแม่เหียอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
เห็นภาพนี้นะคะแล้วเห็นรถคันนี้ขับออกจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะอืม
ไปตามเส้นวงแหวนค่ะ มุ่งหน้าสู่ถนนเชียงใหม่ลำปาง
นาฬิกาของสิบสามตุลาคมนะคะตอนนี้ตำรวจรู้ตัว๑ใน
คนร้ายแล้วมีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นี่
แหละบ้านอยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตำรวจเขารู้ขนาดนั้นนะคะ
ตำรวจตามไปแล้วด้วยนะคะที่บ้านหลังนี้ปรากฏว่าคนร้ายไหวตัวทันหนีไปแล้ว
ตำรวจบอกอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลจังหวัดเชียงใหม่ออกหมายจับคนร้ายสองคนนะคะ
ตำรวจบอกว่าในเบื้องต้น ที่พบข้อมูลล่าสุดคือไปกดเงินที่ระยองใช่ไหม ค่ะ
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ ตำรวจบอกว่าเจอเบาะแส ผู้ต้องสงสัยเมื่อคืนนี้นะครับ
ผู้ต้องสงสัยเนี่ยไปพักที่เกาะเสม็ดนะฮะ เห็นไหมนั่นไง
ข้ามเกาะไปเกาะเสม็ดเลยนะครับข้ามจากฝั่งไปเลยแล้วเมื่อช่วงเที่ยงเนี่ย
นั่งเรือจากเกาะเสม็ดกลับมาที่ฝั่ง ไปเอารถ ที่จอดไว้ที่สะพานศรีบ้านเพ
เขาจะมีจอดจุดจอดรถ ก่อนที่จะข้ามฝั่งไปเกาะเสม็ดต้องจอดรถเอาไว้ก่อน
ก็แล้วก็ขับรถ ไปเอารถเช่าด้วยนะ ไปเอารถเช่าด้วยนะ
แสดงว่าไม่ได้ขับบีเอ็มของของผู้ตายไปแล้วขับรถเช่าคันนี้เข้ามาในกรุงเทพ
ตอนประมาณสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเพื่อเอารถไปส่งคืนให้กับร้านที่เช่ารถในปั๊มแห่งหนึ่งที่ย่านดอนเมือง
เบื้องต้นมาด้วยกันสองคนนะฮะลักษณะคล้ายผู้ชายหนึ่งคน
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นลักษณะคล้ายผู้ชายนะหนึ่งคน
และเป็นผู้หญิงอีกหนึ่งคน ตอนนี้ตำรวจกำลังไปตรวจสอบที่ปั๊มที่ย่านดอนเมืองนะครับ
อ่าซึ่งตำรวจเดินทางไปตรวจสอบแล้วเจอรถต้องสงสัยที่เช่าไปที่ระยองแล้วข้ามไปเกาะเสม็ดแล้วขับกลับมา
แต่ยังไม่เจอตัวนะฮะ ใช่ค่ะ เนี่ยก็ยังไม่เจอตัวใครเลยนะคะ
โดยเฉพาะสาวธอมที่ชื่อว่าอุ้มที่บอกว่าสนิทกับผู้ตายมาก
แล้วก็มีภาพถ่ายคู่กับผู้ตายตอนที่ผู้ตายถวายวัด
ก็คือถวายรถตู้เนี่ยรถตู้ป้ายแดงเนี่ยค่ะภาพนี้นะคะ ผู้ตายคือคนที่นั่งข้างหลัง
ทีเนี้ยค่ะคือได้ไปคุยกับทางญาติ ของสาวธอมคนนี้ ครับ เออ
ญาติบอกว่าสาวธอมคนนี้แจ้งญาติว่าตัวเองอยู่ต่างประเทศนะคะ
อ๋อเหรอฮะ แล้วไม่ได้เจอกับผู้ตายมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ ครับ
เขาบอกแบบนี้นะคะแต่ตำรวจบอกว่ายังไม่เชื่อ
เดี๋ยวต้องตรวจสอบว่าอยู่ต่างประเทศจริงหรือเปล่าก็ต้องเชิญตัวมาสอบปากคำ
เบื้องต้นตำรวจบอกว่ายังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรนะคะ
คืออยากเจอตัวอยากเชิญตัวมาสอบปากคำ
ว่ารู้อะไรไหมเห็นอะไรไหมเกี่ยวข้องไหม แล้วก็เธอคนนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเจอ
จะคือคนที่ตำรวจบอกว่าไปพบบ่อแสผู้ต้องสงสัยที่ว่าไปเสม็ดแล้วก็กลับมาที่กรุงเทพนะนะ
อาจจะเป็นคนละคนกันก็ได้ ตอนนี้ตำรวจก็กำลังเร่งคลี่คลายอยู่นะครับ ใช่
ทุกผู้ชมครับ ทีมข่าวของเรานะครับได้ สอบถามรายละเอียดของ
นางสาววันนี้ผู้ตายนะฮะไปยังคนที่ขายตึกแถวที่เป็นลักษณะอาคารพาณิชย์
ให้กับผู้ตายที่เชียงใหม่นะฮะ ซึ่ง บอกว่าผู้ตายเนี่ย
ซื้อตึกห้องนี้ประมาณปีเสร็จแล้ว นี่ครับซื้อราคาสามล้านกว่าบาท ค่ะ
ซื้อเงินสดนะ หลังจากซื้อก็ ตกแต่งต่อเติมนะครับ
ทั้งครัวข้างบ้านตกแต่งภายในอย่างดีเฟอร์นิเจอร์นี่ก็สั่งซื้อมาจากกรุงเทพ
แต่ผู้ตายไม่ค่อยมาอยู่ อ่า ไม่ได้ไม่ได้อยู่ประจำไปไปมามา
แล้วก็มาปฏิบัติธรรมบางทีก็ไปนอนที่วัดนี่สิบห้าวันก็มี
บางทีก็ไปแสวงบุญไปอินเดียก็มีเคยพูดคุยกัน
ผู้ตายนี่คุยเก่งอัธยาศัยดีนะแล้วบางทีก็เปิดบ้านให้บรรดาผู้ที่มา
ทำบุญที่เชียงใหม่ที่วัดที่ทำบุญอยู่เนี่ยหรือว่าบรรดาแม่ชีเนี่ย
มาพักอาศัยนี่ก็มีแต่จะไม่ให้ผู้ชายเข้าเลยที่นี่
คือที่นี่ผู้ตายนี่เขาจะไม่ให้ผู้ชายเข้าเลยค่ะครับดังนั้นนะคะ
หลังจากพบศพเนี่ยค่ะทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เขาก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังนี้อีกรอบหนึ่งครับ
เพื่อไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ไปดูหารอยนิ้วมือแฝงหาหลักฐานต่าง
เบื้องต้นนะคะไม่มีร่องรอยการงัดแงะอะไรครับ
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ทำร้ายร่างกายตำรวจบอกเลยว่าคนร้ายโอ้โห
มันเก็บละเอียดอะมันไม่ค่อยเหลือร่องรอยอะไรเอาไว้เลยอะค่ะ
ตำรวจบอกนะวงจรปิดคนร้ายก็เอาซิมการ์ดออกไปด้วย
และนอกจากรถบีเอ็มดับเบอร์ยูของผู้ตายครับ
โทรศัพท์มือถือของผู้ตายเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานบอกว่า
ยังมีทรัพย์สินอื่นอื่นของผู้ตายที่คนร้ายเอาไปด้วยนะคะ ครับ
เครื่องเพชรต่างทรัพย์สินต่างที่ผู้ตายเขาเก็บเอาไว้ในบ้าน
เพราะว่าไปปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวอ่า
ใส่เครื่องประดับไม่อะไรอยู่แล้วเขาเก็บเอาไว้ในบ้าน
คนร้ายเอาไปหมดเลย แสดงว่าเวลามันเหลือเฟือเลยพวกนี้
อืมเนี่ยค่ะร่องรอยน้อยมากเจ้าหน้าที่บอกนะคะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าบอกว่าณตอนนี้เบื้องต้น
หนึ่งเลยที่ต้องตรวจสอบก็คือต้องตรวจสอบ ดี เอ็น เอ อืม
ว่าผู้ตายคือนางสาววันนี้หรือเปล่าก็นำ ดี เอ็น เอ ของพี่ชาย
ครับไปเทียบเคียงกัน แล้วก็ตรวจสอบสาวธอมคนสนิทที่ชื่อว่าอุ้มเนี่ยค่ะ
ว่าเกี่ยวข้องด้วยไหมตอนเนี้ยตำรวจเห็นหมดแล้ว
ถงภาพถ่ายคู่กันอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่มันยังไม่มีข้อมูลที่บอกว่า
เขามาเชื่อมโยงเขาเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่าครับ
ก็คืออยากจะเจอตัวเท่านั้นอยากจะเรียกมาสอบปากคำเท่านั้นนะคะ อืม
เบื้องต้นเรายังไม่เจอเรื่องที่งัดแงะเข้ามานะครับแล้วก็การต่อสู้บนที่ชั้นสองก็ยังไม่เจอ
ครับ ด้านล่างก็ยังไม่มีร่องรอยที่กระจัดกระจายมากแต่เชื่อว่าก็คงมีครับ แล้วด้านล่างนี่มีไหมฮะ
ก็คงต้องมีครับ นั่นหมายความว่าเราพอจะสันนิษฐานได้ว่า จุดเกิดเหตุน่าจะมีการขัดขืนอยู่บ้างถูกไหมฮะ ก็น่าจะต้องเป็นเช่นนั้นนะครับ
น่าจะต้องเป็นเช่นนั้นครับ ทรัพย์สินอย่างหลักๆที่เรารู้ว่าที่หายไปอย่างรถยนต์มอเตอร์ไซค์มือถือมีอะไรที่หายไปอีกบ้างฮะ
ญาติวันนี้พอทราบจากญาติญาติก็บอกว่าผู้ตายเคยมีตุ้มหูเพชร อย่างเงี้ยฮะที่บอกว่าทราบจากเพื่อน
ที่ทราบมาอย่างเงี้ยครับ ครับทราบมาที่เพิ่มเติมมานะฮะ
เพราะว่าปกติท่านก็ปฏิบัติธรรมก็จะไม่ได้ใส่อะไรบ่อยนักแล้วก็ไม่มีทรัพย์สินที่มีค่าติดตัว ครับ
เรื่องอะไรบ้าง ก็ถ้าเชื่อว่าก็น่าจะประสงค์ต่อทรัพย์

ในเบื้องต้นที่เราดูก็น่าจะผสมโทสะนะครับ
ส่วนตัวผู้ตายมีความขัดแย้งกับใคร
ก็เป็นคนที่มีฐานะครับแต่ก็ทำตัวปฏิบัติธรรมอย่างเรียบง่ายสมถะครับ
ไม่ได้ ใช้ชีวิตที่ดูผิดแผกแตกต่างไปยังไงครับ ตอนนี้เราพอจะรู้เบาะแสของ
ครับมีเบาะแสบ้างแล้วครับตอนนี้ชุดสืบสวนกำลังติดตามอยู่ครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสุคลศรีอรุณรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
ก็บอกว่าจากการตรวจสอบภายในบ้านเนี่ยนะคะตำรวจบอกเลยว่าคนร้ายเนี่ยนะทิ้งร่องรอยเอาไว้น้อยจริง
มีแค่ร่องรอยการรื้อค้นทรัพย์สินเล็กน้อยดังนั้นต้องรู้จักกัน
ถ้าไม่รู้จักกันมันต้องมีร่องรอยการรื้อไงหาของทรัพย์สินอยู่ตรงไหนมันต้องกระจัดกระจายมากกว่านี้
และกลับมาบังคับผู้ตายด้วยวิธีการทรมานอีกรอบหนึ่งจนได้รหัสแล้วก็ไปกดจนได้เงิน
หลังจากนั้นก็กลับมาฆ่าผู้ตายยัดตู้เย็นนะคะ
ตำรวจบอกว่าที่คนร้ายมันใช้ปูนด้วยเนี่ยนะคะ
คาดว่าเหมือนกับตั้งใจชะลอกลิ่นครับให้กลิ่นออกมาให้แบบช้าที่สุดจะได้มีเวลาหนีไง
คาดการณ์ว่าคนร้ายน่าจะก่อเหตุสักช่วงวันที่สิบตุลาคม
ส่วนอาวุธที่ใช้ก่อเหตุไม่เจอนะคะ
ตำรวจบอกว่าไม่นานค่ะเร็วนี้ได้ตัวคนร้ายแน่นอนนะคะ
ส่วนพี่ชายของผู้ตายนายวรพันธ์จิระเจริญ
โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
เพื่อยืนยันว่าศพที่พบคือศพของนางวันนี้หรือเปล่า
นายวรพันธ์ก็คุยกับนักข่าวแค่สั้นบอกว่า
ก็ยังบอกไม่ได้ว่าจะรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดสมุทรประการได้เมื่อไหร่
เดี๋ยวต้องปรึกษาญาติญาติก่อนนะคะ
พบตรเองก็มีรายงานข่าวว่าพรุ่งนี้จะไปเชียงใหม่อยู่นะ
จะไปเร่งรัดดูความคืบหน้าคดีนี้เพราะว่าโอ้โหมันสะเทือนขวัญเหลือเกิน นะครับ ใช่ค่ะ
พี่ชายของนางสาววันนี้ผู้ตายนะครับ
บอกว่าก่อนจะพบศพเนี่ยนะท่านผู้ชม
ได้คุยกับเพื่อนสนิทของน้องสาวคนหนึ่งซึ่งอยู่ที่กรุงเทพ
แต่ไม่ใช่สาวธอมตามที่ปรากฏอะไรในภาพนะ
เพื่อนสนิทของผู้ตายคนนี้เนี่ยบอกว่าได้คุยกับน้องสาวทางไลน์อยู่
แต่ว่าไลน์ไปแล้วแบบไม่อ่านไม่ใช่แค่ไม่ตอบนะไม่อ่านด้วย

เมื่อช่วงสัก สองสามสัปดาห์ก่อน อ่านแต่ไม่ตอบ อ่านแต่ไม่ตอบ เพราะปกติ นางสาวนีเขาจะเป็นคนตอบไลน์ตลอด นะ บอกว่าอ่านค่ะแต่ไม่ตอบ แปลก ใช่ ค่ะ
จากนั้นอยู่ดี
ไลน์ของนางสาววันนี้ก็ตอบกลับไปที่เพื่อน
บอกว่าอยู่ที่ประเทศเวียดนาม เมื่อสิบหกตุลาคม
ซึ่งพี่ชายบอกว่าก็บอกกับเพื่อนของน้องนะว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง
ถ้าผู้ตายอยู่ต่างประเทศจริงเนี่ยยังไงก็ต้องกลับมาที่บ้านที่สมุทรปราการ
แล้วก็ให้พี่ไปส่งที่สนามบินไงค่ะเพราะเขาไม่ขับรถเอง
ถ้ามาจากเชียงใหม่แล้วจะไปต่างประเทศก็ปกติจะให้พี่ไปส่งไง
ที่สนามบินทีนี้มันก็เลยผิดปกตินะครับ
แล้วก็คนร้ายที่มาฆ่าน้องสาวเนี่ยคือใคร
เดี๋ยวฟังเสียงพี่ชายนะครับ เพื่อนคนนี้แกทักไปที่คุณวันนี้เพื่อนคนนี้ไม่ พิมพ์กลับมาบอกว่าบอกว่าอยู่ๆก็พิมพ์กลับ
มาบอกว่าไปเวียดนาม อืม ซึ่งมันผิดบุคลิกไงปกติเขาต้องเออเดี๋ยววันนี้ต้องไปเข้าทำทำอะไรกี่วันกี่วันใช่ไหมฮะ อันนี้อันนี้เขาแบบ สำนวนมันไม่ถูกต้องอะครับ
แกก็เลยมาบอกที่บ้านแล้วเราก็ติดต่อไม่ได้จริง

คิดแง่บวกก็คือโทรศัพท์หาย ครับ แล้วก็ไหนๆอะ

แล้วพอมาเกิดเหตุนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วเราก็ตกใจ

บอกว่าไป ไอ้นี่เขาพูดนะผมไม่เห็น

ออกไปต่างประเทศซึ่งเขาก็มาบอก
ผมก็บอกว่าเป็นไปได้เพราะน้องสาวผมเนี่ย

ได้ผมไปส่งที่สนามบินเข้าไปเองอะไม่มีทางไปไม่ได้
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ที่บ้านที่พบศพผู้ตายค่ะ
ก็อยู่ตรงข้ามกับวัดพระธาตุศรีจอมทองนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปสังเกตทางเข้าทางออกนะ
ทางเข้าออกมันจะมีประตูอยู่สองประตูนะคะ
คือประตูหน้าบ้านอันนี้เป็นประตูม้วน

ด้านข้างตรงนี้ค่ะจะต้องใช้รหัสผ่าน
หรือว่าจะต้องมีการสแกนนิ้ว

นายประเสริฐนันตเจริญอายุห้าสิบสามปีเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ
เขาเปิดเป็นร้านทำกุญแจอยู่ตรงข้ามกับบ้านที่พบศพผู้ตายอะค่ะ
เขาก็เลยให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะคะ
เขาบอกว่าผู้ตายซื้อบ้านหลังนี้เมื่อห้าเดือนก่อน
แต่ก็ไม่เคยได้คุยกันอะนะไม่ค่อยได้สูงสิงอะไรกับใครครับ
ตุลาคมค่ะตัวนายประเสริฐกับคนที่อยู่แถวนั้นได้กลิ่นค่ะ
กลิ่นเหม็นเน่าก็เลยไปแจ้งในอำเภอแต่เข้าบ้านไม่ได้
ตอนแรกเขาคิดว่าอาจจะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรที่อยู่ในตู้เย็น

ก็เลยแจ้งญาติของผู้ตายให้มาเปิดบ้าน
จนเนี่ยยี่สิบเจ็ดตุลาคมเปิดบ้านได้ถึงรู้ว่ากลายเป็นศพอยู่ในบ้านนะคะ
นายประเสริฐบอกว่ายังไม่รู้ว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
แต่ตั้งแต่ผู้ตายมาซื้อบ้านหลังนี้ไม่เคยเห็นพาใครมาที่บ้านเลย
ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์ค่ะ
เขาพักอยู่ ห้องแถวข้างในนะครับ
แต่เขาเพิ่งย้ายมาอยู่นี่ยังไม่ถึงห้าเดือนนะครับ
เขาเป็นคนไม่สูงสิงกับใครเนอะ

คือว่าเขาปฏิบัติธรรมอย่างเดียว

ไม่มีมนุษยสัมพันธ์กับใครข้างเคียงไม่มีเลยครับ
ที่ผ่านมามีเพื่อนเขาหรือว่ามีคนเข้าออกที่บ้านเขาบ่อยไหมหรือว่าเขาพาใครเข้ามาไหมครับ

เท่าที่ผมอยู่กลางวันถึงตอนเย็นไม่เห็นมีเข้ามาสักคนเลยครับ

สามเดือนที่แล้วเห็นบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามา นั้นมัน
มันมันก่อนนะครับตอนที่เขายังไม่เสียชีวิตครับ
เห็นแต่จำวันไม่ได้ว่าวันไหน

เขาจะคุยกันในที่ในงานที่เขาไปจำสินกัน
เขาก็เข้าหูกันมาตลอดเลยเขาถึงรู้เลย

ใครจะซื้อบ้านหลังนี้ได้ค่าตั้งสี่ห้าล้าน
เขาบอกว่าเป็นแม่ชีผู้ปฏิบัติธรรม
ก็เลยดังในอำเภอจอมทองเลยครับ
คือนางสาววนีจิระเจริญยิ่งเนี่ย
เขาเป็นนักปฏิบัติธรรมจริงจริงค่ะนะฮะ
มาซื้อบ้านอยู่ที่ตรงนี้ก็เพื่อมาปฏิบัติธรรมเลยนะครับ
ที่วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร
วัดนี้นะฮะชาวเชียงใหม่
ท่านที่อยู่ที่ภาคเหนือรู้จักดีอยู่แล้วนะครับ

วัดพระอารามหลวงชั้นตรีนะครับ
มีพระพรมมงคลหรือว่าหลวงปู่ทองเป็นเจ้าวาดวัดนะครับ
ข้างในวัดจะมีสำนักปฏิบัติธรรมนะ
ที่เขาจะมีชื่อเสียงในเรื่องของการวิปัสสนากรรมฐาน
เป็นที่รู้จักดีทั้งคนไทยและคนต่างชาตินะครับ
ผู้ที่ต้องการปฏิบัติธรรมเนี่ย
ต้องมาที่นี่ค่ะแต่เขาจะมีจุดแยกเลย

คือโอ้โหบางที ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมเยอะจนต้องจองคิวกันนะครับ

วันนี้ ผู้ตายเองเนี่ยนะครับ
นับเป็นแม่ชีโยคีนะ
ที่ปฏิบัติธรรมยังสถานนี้อย่างเคร่งครัด

ล่าสุดนะครับได้บริจาคถวายเงินให้กับวัดสิบเก้าล้าน
ทางวัดได้บริจาคไปให้กับโรงพยาบาลสวนดอกจังหวัดเชียงใหม่ต่ออีกทีหนึ่ง
แล้วก็ยังสมทบทุนสร้างกุฏิบริจาครถตู้
ให้กับท่านเจ้าวาดวัดเอาไว้ใช้ด้วยนะครับ

ส่วนทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็หาข้อมูลให้เพิ่มเติมค่ะ
คือก่อนที่ผู้ตายจะมาซื้ออาคารพาณิชย์หลังนี้
ซึ่งเป็นตึกที่พบศพนะคะ
ผู้ตายเขาก็จะไปเช่าห้องอยู่เวลาที่มาปฏิบัติธรรม
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับคนที่เคยเช่าห้องอยู่ที่เดียวกันกับผู้ตายค่ะ
เขาก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสาวธอมอีกแล้วนะ
เขาบอกว่าคือผู้ตายเนี่ยก็ไม่ค่อยสูงสิงกับใครหรอก
จะมีก็แค่สาวธอมอยู่คนหนึ่งที่สนิทอยู่ใกล้ชิดด้วยตลอด

ตอนแรกแกมาแกมาอยู่คนเดียวของแก
ก็หลังแกจะติดต่อพวกปฏิบัติธรรมไง
แกจะรู้จัก แต่รู้จักรู้จักไม่เยอะ
ประมาณสักสองสามคนเท่าที่เห็นมานี่นะ
ก็มาเช่ามาเช่าอยู่ห้องเบอร์สิบหก
เขาจะมาอยู่ประมาณสักเดือนหนึ่ง
ก็หลังจากเดือนนั้นแกออกไปแล้วผมก็ไม่รู้ไม่เห็นเลย

แกจะเป็นคนเงียบเก็บตัว
เช้ามาแกก็ทำ
กับข้าวกับข้าวไว้ถวายวัด เสร็จแกก็ กลับห้องกลับห้องแกก็ปิดห้องอยู่ แกอาจจะนั่งสมาธิอะไรของแกก็ได้แต่เพื่อนอีกคนที่มาก็ บางทีก็มาด้วยกันบางทีแกก็ จะตามมาทีหลังคือ

ครับแต่ส่วนมากก็จะมาด้วยกัน
เขามาด้วยกันบ่อยไหมเข้าไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยไหมครับ
ก็ เห็นเท่าที่เห็นนะประมาณสัก สี่ห้าครั้งเท่าที่แกอยู่นี่เดือนหนึ่งอะ
ก็สามสี่ครั้งที่เห็นมาด้วยกันแต่นอกนั้นผมก็ไม่เห็น
เพราะว่าถ้าตามชื่อที่อยู่ตามพื้นเพเลยของนางสาววันนี้จิระเจริญยิ่งผู้ตายเนี่ย
เขาเป็นคนสมุทรปราการนะบ้านเนี่ยอยู่ที่หมู่สิบสี่ตะบนบางพลีน้อยอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
อันนี้ตามฐานข้อมูลทะเบียนราชเลยนะเป็นอาคารพาณิชย์สองคูหาสี่ชั้นนะครับ
ที่บ้านก็ล็อกไว้เหมือนกันค่ะเนี่ยถ้าจะมองเห็นก็ต้องผ่านตะแกรงแบบนี้นะครับ
เพื่อนบ้านบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะตลอดเกือบสิบปีที่อยู่แถวนี้กันไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ
คนที่มีภูมิฐานเป็นเจ้าของบ้านหรูเนี่ยบางทีก็ มาบ้างไม่มาบ้างก็จะมีคนงานชาวพม่าที่เข้าออกนะฮะก็เหมือนกับว่าบ้านหลังนี้จะเอาไว้เป็นจุดเก็บอะไหล่
รถรอกระจายสินค้าไปยังเชียงกงอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
ก็มีแต่พม่าอยู่แต่ปกติแล้วก็ปิดตลอดอะค่ะแต่จะมีแค่คนงานพม่าอยู่เข้าออก มาเปิดกลางวันกลางคืนหรือยังไงครับแล้วแต่จังหวะหรือ แล้วแต่เขา แล้วแล้วแต่ว่า
มีงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็ไม่ค่อยได้สนใจเนาะแบบว่าเราก็ขายแต่ของ แต่ ส่วนมากจะปิดหมด เคยที่พี่บอกว่ามีคนมาเปิดเปิดทุกวันไหมครับหรือว่า ไม่อะนานๆเดือนหนึ่งสองสามครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะประมาณนั้น ก็นานนะคะ แต่ไม่เห็นมีรถอะไรเข้าเลย นานแล้ว ค่ะ เจ็ดปีแล้วอะค่ะ ปิดอย่างนี้มานานยังครับ ขายตรงนี้มานานหรือยังครับ กี่ปี แล้วครับ เจ็ดปีที่พี่มาเห็นสภาพอย่างนี้เจ็ดปีเลย ไหม อืมแปลว่าอยู่นี้มาเจ็ดปีแล้ว ใช่ ใช่ ค่ะ แต่ไม่เคยเห็น
รถหรูหรืออะไรเจ้านายหรืออะไรอย่างนี้มาเลย แปลว่าเราก็เองก็ไม่รู้ว่าตึกนี้ตึกใคร ทำอะไรก็ไม่รู้ ใช่ค่ะใช่ ไม่รู้รู้แต่ว่ามีแค่อะไหล่ของเชียงกงอะไรประมาณ
ส่วนเรื่องของคดีความก็เดี๋ยวตามความคืบหน้าต่อนะครับ

จะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอีกเยอะแหละผมว่า ค่ะ